ตอนนี้ในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยมีหลายจุดนะครับที่มีคนก็ไปรวมตัวกันอยู่นะฮะ
แม้ว่าจะไม่ได้ว่าโอ้โหเยอะแบบเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าก็ถือว่าก็อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนอยู่พอสมควร
ตรงจุดนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากหลายสาเหตุคนไร้บ้านคนเร่ร่อน
หรือว่าคนที่เขาตกงานนะครับไม่มีที่อยู่อาศัยจะกลับบ้านที่ต่างจังหวัดก็กลับไม่ทัน
เรื่องของการอาจจะต้องกักตัวเว้นระยะห่างอะไรพวกนี้ละเดินทางก็ลำบาก
ก็เลยอยู่ตามสวนสาธารณะหรือว่าอยู่ตามจุดต่าง
อย่างที่ท่านเห็นคือที่บริเวณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ในกรุงเทพนะครับเป็นจุดหนึ่งที่จะมีคนนำสิ่งของนำข้าวปลาอาหารน้ำดื่ม
มาบริจาคให้กับคนที่เขาเดือดร้อน คนก็จะมาแบบนี้ทุกวัน นะทุกสาขาอาชีพแล้วฮะ
แล้วก็คนเร่ร่อนคนเดือดร้อนหรือว่าคนที่เขาตกงาน
แล้วไม่มีที่อยู่อาศัยเขาก็ มาตามจุดต่างกันนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปดูตรงจุดนี้นะครับ
แล้วได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในรัฐอายุสี่สิบห้าปีเขาเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
บอกกับทีมข่าวของเราว่าเดิมเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างก่อสร้าง
อยู่แถวแถวตลาดรถไฟธนบุรีหลังโรงพยาบาลสิริราช
วันนี้เขาก็มารับสิ่งของบริจาคที่ข้างวัดบวรนิเวศวิหาร
โดยเมื่อเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ยนายจ้างได้สั่งพักงาน
สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นเลิกจ้างตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ตอนที่มีงานทำชีวิตเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าที่ที่เขาทำงานรับจ้างก่อสร้างเนี่ยเขามีแคมป์ให้คนงานพักอาศัย

พอถูกเลิกจ้างทีนี้ก็ไม่มีที่อยู่

นะครับกลายเป็นคนเร่ร่อนอยู่ในพื้นที่กรุงเทพทันที
ก็ไปอาศัยอยู่ในตลาดรถไฟธนบุรีตอนนั้นก็ไปอยู่ชั่วคราว
กะว่าเดี๋ยวมีที่อยู่ใหม่อะไรค่อยไป
หางานทงงานทำได้ค่อยย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่
มีอยู่คืนนึงตอนที่อยู่ในตลาดรถไฟธนบุรี

ก็เลยเดินออกจากตลาดจะไปอาบน้ำล้างตัว
แถวนั้นมีคลองอยู่เป็นคลองบางกอกน้อย
ห่างจากตลาดสักร้อยห้าสิบเมตร

ข้อหาฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
ทีนี้เขาก็โอ้โหยุ่งเลยไม่รู้จะทำยังไง

ตอนนั้นที่ตำรวจมาจับเนี่ยยังไม่รู้ด้วยว่า
คือตัวเขานะหมายถึงตัวเขาเขายังไม่รู้เลยว่าไอ้พรกร

ก็เป็นว่าเขาเนี่ยถูกจับ
แล้วก็ถูกคุมขังอยู่นานสิบวันอยู่สิบวันนะครับ
หลังจากออกจากที่คุมขังก็หางานทำไม่ได้อีก
ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเงินอยู่หกบาท
นี่ไงเขาเปิดกระเป๋าสตางค์ให้ดูเลยนะคะ
เปิดให้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราดู
บอกเนี่ยอันนี้บัตรประชาชนของผมนี่ เหลือหกบาทจริง
เห็นไหมเหรียญห้ากับเหรียญบาท

เนี่ยฮะเขาบอกเหลืออยู่หกบาท
แล้วตอนนี้ก็เลยย้ายไปปักหลักอยู่แถวสนามหลวงนะฮะ
ก็ใช้ชีวิตทุกวันก็คือรอรับอาหารสิ่งของข้าวของเครื่องใช้
ที่มีคนใจบุญนำมาบริจาคก็ประทังชีวิตไปวันหนึ่ง ลงไปอาบน้ำครับวันนั้นน่ะ มันดึกมันร้อนอากาศมันร้อนครับนอนนอนยุงมันกัดลงไปอาบน้ำคลองห้าทุ่มสามสิบครับตอนนั้น
เดินขึ้นมานายไปเจอเขาพอดีก็จับเลยครับจับแล้วก็ตรวจค้นไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
แล้วก็จับส่งรับเรื่องข้อเก่าหาเซ็นรับรองแล้วก็ส่งสารส่งราชการ
วันครับผมมันไม่มีสักอย่างครับกินก็ไม่มีเงินก็ไม่มีครับ
ได้กระเป๋าได้หกบาทนะครับแต่กินน้ำก็กินไม่ได้ถ้ามีงานทำด้วยก็ดีครับ
ถ้ามีคนช่วยเหลือครับแต่ถ้าไม่มีงานมันก็หงุดหงิดครับ
เขาไปอยู่เฉยอยู่แบบไม่มีเงินเดือนไม่มีอนาคตผมก็ไม่อยากเป็นคนอย่างนั้นครับ
อยากมีงานทำอยากมีเจ้านายดีอยากมีอะไรที่เข้าใจกัน
ผู้ชายคนนี้บอกทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือหกบาท ค่ะเราดูเหรียญเขานะคะ
แต่เหรียญสุกจะเป็นเหรียญห้ากับเหรียญสองบาทมั้งแต่ก็มันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากกว่าว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีเงินจริง
นี้ถามว่าท้อไหมมันก็ไม่ถึงขั้นท้อแต่มันก็ต้องหาประทังชีวิตไปวันวันหนึ่ง

ไปก่อน ผ่านวิกฤตโควิดสิบเก้าไปได้เขาเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะหางาน
ใหม่ทำได้ค่ะก็ถามเขานะครับว่าอ่าแล้วทำไมไม่กลับบ้านเกิดอะ
กลับบ้านเกิดเอาไหมจังหวัดสุรินเนี่ยฮะเขาบอกว่าเขาคงไม่กลับแล้ว
เพราะว่าเขาก็ตัวคนเดียวนะฮะนั่นก็คือบ้านเกิดแต่ความจริงแล้ว
ไม่มีใครอยู่ที่บ้านอีกแล้วนะฮะเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมานานแล้ว
ก็คงจะขออยู่แบบนี้ดีกว่านะครับในรัฐยังบอกกับเรานะครับ
บอกว่า คือผู้สื่อข่าวเราก็ถามนะว่าถ้ามีหน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วยเหลือ
อ่าให้ไปอยู่ที่จุดที่เขาเอาไว้ให้พักแบบสบายสบายเนี่ยเอาไหม อ่า อืม
ความจริงทางพมเขาก็มีใช่ไหมฮะถ้าคนเร่ร่อน
คนที่ลำบากเนี่ยแจ้งไปเนี่ยเขามีที่ที่จัดสรรให้อยู่ใช่
อ่าแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าไอ้ความสบายเนี่ยใครก็ชอบอะแหละ
แต่ถ้าให้เขาไปอยู่แบบสบายแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วก็งอมืองอเท้าไปวันเนี่ยเขาก็ไม่เอาดีกว่า
ประเด็นคือเขาอยากมีงานทำอะ หาเงินได้ด้วยตัวเอง เขาอยากได้งานทำ
เขาบอกว่าเขาเรี่ยวแรงยังมีขาแข้งยังดีเขาอยากได้งานทำแล้วจะได้ดูแลชีวิตตัวเอง ค่ะ
อ้าวเนี่ยฮะก็หวังว่าผ่านพ้นวิกฤตกันไปได้ก็คงจะได้งานทำสักที
นะคะก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกคน